ดูเวลาบริเวณหน้า๗

กันสี่สิบห้าสิบคนเนี่ยครับอยู่
อยู่ที่บริเวณหน้าเซเว่นเต็มเลย

มีผู้ชายสามคนเข้ามาล็อกคอล็อกแขน
แล้วก็คนมีคนหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะครับ บอกว่าเขาเป็นอบตมากระชากมือผมบอกว่าให้มึงไปข้างนอกกับกู ผมก็สะบัด
ครับขัดขืนไม่ไป แล้วก็มีอสตำรวจครับ มามาบอกกับผมว่าน้องหลบไปข้างนอกก่อนข้างในเนี้ยเขาเขาเคลียร์ปัญหากันอยู่

สักเยอะหน่อยตัวสูงผอม

ผมก็เดินเข้าไปหายังไม่ได้ถึงสี่เก้าเลย
เขาก็ชกสวนชกสวนเข้ามาเลยครับ
กลุ่มคนที่อยู่บริเวณหน้าเซเว่นทั้งหมดเนี่ยครับ
ก็เข้ามารุมทำร้ายผมเลย
พอผมล้มลงไปก็ทีนี้ก็เลยโดนรุมกระทืบเลยครับ
คนที่บอกว่าเป็นอบตคนนี้เข้ามากระชากคอเสื้อผม
บอกให้ไปกราบเท้าเขาถ้าไม่งั้นจะไม่ได้ออกจากตรงนี้
พอทั้งหมดนี้ครับสี่สิบห้าสิบคนเนี่ยเป็นลูกน้องเขา
ก็อยากให้ให้ดำเนินคดีไปในตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
เพราะว่าผมก็เกรงกลัวว่าเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องที่ด้วย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ผู้เสียหายเนี่ยนะคะที่เล่าเนี่ยเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วง
ประมาณสักสี่ทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยก็เพิ่งจะมาเป็นข่าวที่เป็นข่าว
บอกตรงไปตรงมาที่เป็นข่าวตอนแรกจะไม่เป็นข่าวหรอกค่ะ
แต่ที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยบอกตรงเลยว่า
ก็กลัวว่าเรื่องจะเงียบอ่าก็กลัวเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
ก็เจอมาหลายสิบคนนะคะก็ไม่รู้ว่าเรื่องจะเป็นแบบไหน
แล้วมีการยกชื่อเป็นอบตนั้นอบตนี้มาด้วย
เรื่องจะเงียบไหมคนผิดจะเอามาลงโทษได้หรือเปล่านะคะ
ก็เลยมาร้องนักข่าวทีนี้พอมาเป็นข่าวเนี่ยพอไป
พอนักข่าวนะคะพอไปนั่งคุยอะไรมากมากเขาก็อืม
ผู้เสียหายไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะมีผู้เสียหายมากกว่านั้นด้วย
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะของที่ตั้งร้านสะดวกซื้อที่ว่าเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ในชุมชนนั่นแหละอยู่ตรงข้ามตลาดในพื้นที่อำเภอเมืองของสุพรรณบุรีนะคะ
วันนี้จะคุยกันสองคนคือจริงจริงคนที่มาร้องเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คนที่
เจ็บที่สุดนะคะคุณผู้ชมมีคนที่เจ็บมากกว่าเขาคนนี้ด้วยแหละ
แต่ว่า จะด้วยไม่แน่ใจความปลอดภัยหรือจะด้วยติดขัดประการใดก็แล้ว
แต่เราจะพยายามลองต่อสายดูนะคะว่าสะดวกจะร้องเรียนไหมถ้าไม่ไม่เป็นไร
ถือว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีใครออกมาร้องเรียนนอกจากเขาคนนี้นะคะ
ชื่อคุณทิตินัทเอาเอาเท่านี้เอาเท่าที่สะดวกใจชื่อคุณทิตินัทนะคะหรือว่าคุณมังกร
แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะคะ

ดูร่างกายกำยำล่ำสันตามที่เขาใช่ไหมตามที่เขาพาดหัวไว้ว่าเป็นอดีตทหารพรานใช่ไหมคะ

จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะแล้วดูจากรูปร่างรูปทรงแล้ว ไม่น่ามีใครทำอะไรได้เนาะ ใช่ไหม
มีคนถามไหมตอนพี่นักข่าวไปนั่งคุยด้วยถามว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะเนี่ยคุณมังกร

คือที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเพิ่งจะเกิด

วันสองวันนี้ นะคะแล้วพี่เข้าใจถูกไหมที่คุณมังกรมามาร้องสื่อเนี่ยเพราะว่ากลัวหนึ่งคืออาจจะเรื่องเงี ใช่ครับ
เขาเป็นสมาชิกครับไม่ไม่ได้เป็นนายกเป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกอบตแห่งหนึ่ง ในสุพรรณนั่นแหละ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่อดีตด้วยนะยังเป็น ยังเป็นอยู่ครับ
ใช่ครับก็คือผมไปรับเขาตามเวลา
เพราะว่าพนักงานจะใช้โทรศัพท์ไม่ได้
ก็คือเราจะนัดกันเวลากันว่าเราเลิกเวลานี้
ก็พอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยครับที่ร้านเป็นร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ก็เห็นกลุ่มคนจำนวนเยอะครับ

มีทุกประเภทเลยครับทั้งรถเก๋งรถมอไซค์ ไม่
ไม่ใช่รถที่แบบเป็นลูกค้าเขามาจอดหน้าร้านแล้วเข้าไปซื้อของเหรอ

ไม่ครับเพราะว่าไม่มีลูกค้าแล้วมีแต่คนกลุ่มนี้

เขาเขาจอดยังไงก็จอดเหมือนจอดปกติ
ไม่ใช่ว่าจอดแบบทำเป็นรูปทรงอะไรนะคะ
แล้วก็จำนวนสักประมาณกี่คนคะเอาเท่าที่เรากะได้

แล้วคนประมาณเนี่ยหลายสิบคนนี้อยู่อยู่กันยังไงคะหน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็คือเป็นลักษณะล้อมเป็นตัวอยู่ไว้เลยครับ
ล้อมหน้า ร้านนี้เป็นตัวยูไว้ใช่ อ๋อ
แล้วตอนที่คุณมังกรไปถึงเนี่ยนะคะตอนนั้นมีเสียงโหกเวกโวยวายมีการลงมืออะไรกันหรือยังคะ
ด้านนอกยังไม่มีครับด้านนอกยังไม่มี
แปลว่าด้านในมีแล้วเหรอ ใช่ ก็คือจังอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อย ครับก็คือด้านนอกยังไม่มี อ่าได้เอาเอาเท่าที่เราเห็น
ผมก็เดินเข้าไปข้างในครับเดินเข้าไปข้างในก็เจอแฟนเนี่ยอยู่
เดี๋ยวคุณไม่เอกใจเหรอพอคนล้อมเป็นตัวยูแล้วคุณยังจะเดินฝ่าเข้าไปอีกเหรอ?
เราต้องเข้าไปดีครับเพราะคนของเราอยู่ด้านในใช่
ซึ่งตอนนั้นก็ยังใช้เป็นจังหวะที่ใช้โทรศัพท์โทรหากันไม่ ได้ ใช่ไหมคะ อะแล้วไงต่อคะ ไม่ ได้ครับ ไม่ได้ ก็เข้าไปก็เจอก็เอาเอาคุยปลอดภัยก็เห็นแหละ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงยัง กลับไม่ได้ อ๋อ อ่า ตอนที่ตอนที่คุณมังกรเดินเข้าไปเนี่ยขาเข้าเนี่ยคน สามสิบสี่สิบ คนไม่ได้กัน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
ตามโทรศัพท์ด่ามีอะไรไหมที่มันโหวกเวก ธรรมดาเลย อ่า เพราะฉะนั้นคุณก็ยังนึกไม่ออกตอนแรกว่าเกิดอะไรขึ้นในร้านสิ อ่า ไม่มีเลยครับก็ คือ ใช่ ธรรมดายืนคุยกันธรรมดาเอ่อยังครับยัง แต่ก็รู้และรู้สึกแล้วแหละว่ามันมันต้องมีอะไรเพราะว่า คนจำนวนเยอะขนาดเนี้ยมาใน ลักษณะเนี้ยมันต้องมีอะไร ครับก็คือเดิน อ่า แล้วพอเดินฝ่าเข้าไป

จะมีห้องของพนักงาน อ่าใช่ครับคือซึ่งห้องนี้ถูกล็อกไว้เขาจะออกันอยู่ที่บริเวณหน้าห้องนี้ ใช่ ค่ะ อืมอืม แล้วแล้วเขาเจรจายังไงเท่าที่เราได้ยินได้ฟังมา ก็ประมาณนี้ครับคือผมก็ไม่กล้าเข้าไป ใช่ก็คือได้ประมาณนี้ว่ากำลังโวกเวกโวยวายว่าหาตัวใครสักคนหนึ่ง ใช่ครับ อืม อ่าแต่ ตำรวจไม่ได้หันมาบอกคุณว่าให้ออกไปก่อนใช่ไหม ไม่ครับไม่

อยู่กันกี่คนคะ ประมาณสามคน สามคนที่เคาน์เตอร์หมดเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ

ลูกค้าที่แบบมาซื้อของแล้วแบบตกค้างอยู่อะออกไม่ทันอะ อะลูกแล้วลูกค้าเขาไปอยู่ไหนกันหมดคะ ก็ยังมีบ้างค่ะ ก็เขาก็ยังอยู่อะค่ะ

ของปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเริ่มเริ่มดังแล้วเนี่ยทีเนี้ยก็เริ่ม
ไม่มีแล้วเริ่มเงียบแล้วก็จะเริ่มออกแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนที่คุณมังกร

แล้วสิ อ่าทีนี้พอเขาลากคุณออกมา ไม่มีค่ะ
บอกไม่ได้ผมแบบมารับแฟน

แต่อย่าเข้าไปข้างในยืนตรงประตูเนี่ยให้
ให้มองเห็นแฟนว่าแฟนไม่ได้เป็นอะไร

ผมก็โอเคผมก็ออกมายืนตรงประตูนั่นแหละ

ว่างั้นพี่ขอโทษพี่เข้าใจผิด

ก็จนเขามีอะไรกันอยู่ด้านใน

เพราะว่ามันจะอยู่ลึกเข้าไปแล้วครับ

ดื่มน้ำอะไร สักสิบนาทีอะครับ

ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มเริ่มแซวแล้วเริ่ม

ผมก็เดินไปเดินไปยังไม่ได้สักสามสี่ก้าวครับ

เขากระโดดชกสวนเข้ามาเลย

ไม่ใช่คนที่คุณเห็นในร้านที่ลากคุณออกมา

หลบนิดนึงแล้วก็โชกสวนเขาไป

ตอนนั้นไม่ได้ทันคิดใช่ไหมว่าเขามากันกี่คน

เออสัญชาติยานเข้าใจป้องกันตัวใช่ไหมคะ พอ

พอนั้นก็เห็นแล้วครับว่า เอาแล้ว
เข้ามาแล้วแล้วที่ชกเขาว่าชกโดนไหม

คุณชกไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชกโดนเขาหรือเปล่าแล้วไงต่อคราวนี้ ผมก็เริ่มถอย

ก็เห็นแล้วว่ามีคนหนึ่งล่อมาทางข้างหลังคนหนึ่ง
เป็นคนอ้วนๆหน่อย ก็ก็ยัง อ่า
แต่สายตาผมก็ยังต้องมองคนที่อยู่ข้างหน้าเยอะๆก่อนอะไรเงี้ ยครับ ค่ะ

ช่วงใกล้ถึงประตูแล้วก็โดนโดดเข้ามาทุบที่ที่ต้นคอก่อนเลยทีหนึ่ง

พอล้มลงไปก็มาเลยครับทีนี้

แต่ก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสวนได้ป้องกันตัวได้ไงครับ

เพราะว่าถ้าเราล้มลงนอนเนี่ยไม่ได้ลุกแน่
ส่วนใหญ่แล้วที่เราจำได้เนี่ยนะคะคือเขาแค่ใช้หมัดท่อนแขนหรือร่างกายเขาหรือมีอาวุธแล้ว
พอเขาเห็นว่าผมเริ่มสู้เนี่ยถึงเริ่มมีอาวุธมาแล้วครับ

ฟาดมาแต่พอจังหวะที่ที่ชุลมุนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามากันแล้ว
เจ้าที่ตำรวจมาเพิ่มหรือจากข้างในร้านออกมา

พอที่เขาฟาดมาผมก็เลย ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจกัน

ทีนี้จากที่วุ่นวายกันอยู่ในร้านก็ออกมา
เพราะว่าตำรวจเห็นแล้วว่าคุณโดนลุมตำรวจออกมาหมดเลยไหมคะ

ก็มีแต่ที่โดนทุบหนึ่งทีใช่ครับ

แล้วก็จังหวะที่เราล้มลงไปก็เป็นรอยถลอกอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วในจังหวะตอนที่โดนลุมเนี่ยนะคะได้ยินคนมีพวกเขากันเองเนี่ยได้ได้ตะโกนห้ามไหม

แต่มีหนึ่งคนที่ห้ามก็คือน้องชายของคนนี้คนที่อ้างตัวเป็นอบตเนี่ย ครับเข้ามาห้าม
เขามาห้ามด้วยเป็นหนึ่งในตำรวจก็คือกลุ่มคนอาจจะหันหน้ามาที่ผม
โทษนะคะคือเราสังเกตหรือได้กลิ่นไหมว่ามันมีแอลกอฮอล์ไหม

แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคนที่ช่วยห้ามเป็นน้องเขา
คือมาคุยมาคุยกันแล้วครับ

ทีนี้ไอ้จังหวะที่มารุมมาตุ้มกันเนี่ยนะคะ

คุณไปทำท่าเปรี้ยวอะไรใส่เขาเปล่าคะ
ก็อาจอาจจะแปลกหน้ามา
แล้วก็หรือว่าก็คือคนกลุ่มนี้ตั้งใจจะมาหาเรื่องอยู่แล้ว
ตั้งใจจะมาหาเรื่องใครสักคนที่เขามาตามหาเนี่ยครับ อ่า
แล้วไม่เจอหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอ่า
จังหวะที่ผมแปลกหน้าเข้าไป ในพื้นที่นั้นในพื้นที่เขาอะ

จนถึงสุดท้ายพอตำรวจออกมาช่วยห้ามใช่ไหมคะ
แล้วก็คนที่มาบอกว่าเป็นน้องชายอบตเนี่ยช่วยห้ามเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็เกิดขึ้นไม่นานนะ อ่าคือแล้วก็ดูจากบาดแผลตามในข่าว ครับ
คือก็โชคดีที่ไม่ได้โดนจนแบบเจ็บสาหัสหรือมาก
ทีนี้จังหวะไหนที่พาแฟนเรากลับบ้านได้
เดี๋ยวมันจะมีต่ออีกนิดนึงครับในระหว่างที่ตำรวจกันให้เนี่ย
คนคนนี้ครับพาตำรวจเข้ามาได้มากระชากคอเสื้อผมได้
แล้วก็ บอกพูดกับผมว่า ให้ให้ผมมาไปกราบเท้าเขา

แต่ตอนนั้นก็แบบเลิกตีกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่วงที่ชุลมุนนั่นแหละครับช่วงที่ตำรวจกันเนี่ย
ออกไปออกไปออกไปอย่างเงี้ยครับ ใช่ อ่า

แต่คงไม่ได้ใช้คำว่าเท้าใช่ไหม อ่าอ่าคือ ใช่ครับ
ไม่งั้นกูไม่ยอมไม่งั้นมึงออกจากตรงนี้ไม่ได้

แล้วตกลงคุณรู้ไหมคุณไปทำอะไรให้เขา โมโหจนโดน
ถ้าพี่เห็นจากในคลิปน้องชายเขาจะพูดตลอดว่า
น้องคนนี้เขาไม่ผิดน้องคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไร อ่า

คือจริงเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดมีอยู่แล้วแหละ

แต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของทางเอกชนนะคะ
ที่ที่จะอ้างสิทธิ์ในการที่เขาจะอาจจะใช้แค่ไหน

ทีนี้ขอกลับมาก่อนจะโฆษณาช่วงแรกค่ะ
คุณแนนค่ะตกลงแล้วเท่าที่เราทราบ
คนที่เขาต้องการหาอยู่ในร้านสะดวกซื้อแน่

เป็นคนของร้านสะดวกซื้อไม่ใช่ว่าเป็นใครวิ่งแล้วมาแอบ

โดยตอนที่มาเนี่ยรู้เรื่องรู้ราวกันไหมคะ
ว่าเขามาหาใครเขาบอกไหมเขามาหาคนไหน
เขาบอกแต่ว่าเขาถามหาแต่ว่าหนูไม่รู้จัก
แล้วคนคนนี้ตอนที่หาตัวกันอยู่อยู่ในร้านไหมเรารู้ป่ะ อืมไม่

แล้วใครเป็นคนโทรตามตำรวจมาคะ
เป็นพี่ที่ร้านนี่แหละค่ะ
ก็คือเหมือนแจ้งตำรวจปกติว่าเกิดเหตุขึ้น
แล้วตอนที่กลุ่มผู้ชายเขาเข้ามา
กลุ่มผู้ชายหกเจ็ดคนที่คุณมังกรเขาเห็นเนี่ย

เขาบอกไหมว่าเขาคือใครแล้วเขามาหาใครเขาอธิบายไหม
ตอนที่เขาเดินเข้ามาค่ะตอนช่วงสี่ทุ่มนิด
เขาเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเขามาถามหาคนคนนั้น อ่า
แล้วเขาก็โวยวายเขาบอกมีกล้องเหรอบันทึกเสียงเหรอ
เอาเลยเขาไม่กลัวโทรตามตำรวจมาสิ
โทรมาเถอะไม่กลัวเขามีปัญญาจ่ายเขาบอกอย่างนี้ ที่หนูได้ยิน ที่เขา
ที่เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าพนักงานไปพูดอะไรกับเขาป่ะคะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ายังไง
คือเขาพูดพูดมาอย่างนี้เพราะว่าหนูก็ไม่รู้เรื่องอะไร
หนูก็กลัวกันพวกหนูก็กลัวหนูก็อยู่กันแบบติด ใช่ หญิงสามคน อ๋ออ๋อแล้ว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
มาซื้อมาทำทีเป็นซื้อของก่อนไหมหรือว่าเข้ามาเพื่อที่จะหาตัวคนเลยคะ

ตำรวจเจรจากันอยู่นานไหมกว่าที่มังกรเขาจะเข้าไปในร้านนะคะ

ใช่ค่ะแต่ว่าซึ่งซึ่งระหว่างนั้นก็คือหน้าร้านมันมีอยู่แล้ว
มีคนอยู่แล้วช่วงสี่ทุ่มมันมีคนอยู่แล้วหน้าร้านเยอะมาก
ตอนจังหวะก่อนที่จะมีกลุ่มนึงนะคะที่แยกย่อยเข้าไปในร้าน
ตอนที่มีคนมาเยอะหน้าร้านนี่เราสังเกตแล้วว่ามันผิดปกติถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ทยอยเดินกันเข้ามาข้างในมาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยมาซื้อของมาอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็นึกคิดว่าเป็นลูกค้าปกติแต่สักพักหนึ่ง

ซึ่งตอนนั้นเรารู้ยังคะว่าเขามาตามหาคนในร้านอะ

ก็คือตอนที่มีแยกกลุ่มย่อยเข้ามาใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนที่เอาในร้านบ้างเพราะคนนี้เขาออกไปนอกร้านแล้ว
ในร้านเนี่ยจังหวะก่อนที่จะเกิดเหตุนอกร้านเนี่ยนะคะ
ตกลงโทษนะมีการพังประตู
เคาะประตูทำลายข้าวของอะไรไหม
ไม่มีค่ะมีแต่เขาเรียกอย่างเดียว

ตะโกนเรียกหรือตะโกนด่า ตะโกนเรียก
พอตำรวจมาแล้วคือ นี่ฉันถามแบบชาวบ้านเลยนะ
พอตำรวจมาแล้วดูเขาอ่อนลงไหม

ไม่ค่ะ ใช่ เหรอ
เขาอ้างกับตำรวจไหมเฮ้ยเนี่ยเป็นอบตเขาอ้างเขาอ้างแบบนี้ไหม

เขาแค่จะเอาคนคนนั้นออกมาให้ได้
เขาก็จะไม่ยอมเขาก็จะพูดแบบเสียงดังอะ

ทีนี้เราเห็นตอนที่แฟนเราโดนใช่ไหม

เรื่องในร้านจบยังไงเพราะมันกรูกันออกมานอกร้านด้วยใช่ไหม

อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าเขาเคลียร์กันอยู่ข้างใน

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือผมไปอยู่ที่ที่สพไงครับ

ที่มันจบก็คือเจ้าหน้าที่เรียกกำลังเสริมไป

หมดแล้วมั้งน่ะ ใช่ไหม เพราะว่าเพราะว่าผมก็ออกจากตรงนั้นไม่ได้
ผมก็ออกจากตรงนั้นไม่ได้จนเจ้าหน้าที่เอารถกระบะไปรับเนี่ยคุ้มกันออกมา
ใช่ครับ ไม่ครับ ไม่ แล้วคุณได้สอบปากคำวันนั้นเลยไหมคะ คืนนั้นไหม
ก็คือพอไปถึงสพเจ้าหน้าที่ก็ทำใบส่งตัวไปตรวจร่างกาย
แล้วตำรวจพาคนกลุ่มนี้ไปที่โรงพักด้วยไหมคะ อะอย่างน้อยพาคนที่อ้างตัวเป็นอบตไปด้วยไหมคะ ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้วใครไปโรงพักบ้างคะ ไม่มีมีผมคนเดียว อ๋อแล้วก็น้อง น้องไอ้คนที่เขามาตามหาเนี่ย
ไปตอนช่วงดึกอะครับช่วงตีหนึ่งตีสอง อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
ภูมิกับจะให้สัมภาษณ์นะคะภูมิกับของสภเมืองสุพรรณบุรีคือคงน่าจะรู้แหละ
ว่าตกลงแล้วที่อ้างตัวเป็นอบตเนี่ยใช่แน่แท้ไหมที่อ้างตัวเป็นน้องอบตเนี่ยใช่แน่หรือเปล่า
คนของที่ไหนแล้วตกลงมีเรื่องอะไรกันในร้านสะดวกซื้อแล้วคนนอกร้านสะดวกซื้อทำไมถึงโดน
แล้วตกลงแจ้งความกันไปหรือยังแจ้งข้อกล่าวหาไปหรือยังสักครู่ค่ะ
คุยกับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนะคะพันตำรวจเอกสมพรพุกหอมค่ะ
ภูมิกับสวัสดีค่ะ ค่ะผู้กำกับคะจนถึงตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครไปแล้วหรือยังคะ สวัสดีครับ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

ถ้ามีชกต่อยทำร่างกายก็ว่าไปตามนั้นครับผม
ในสี่ห้าคนที่ตำรวจเรียกมากรณีทำร้ายร่างกายเนี่ยมีมีอบตไหมคะ

แล้วคนที่อ้างตัวว่าเป็นอบตเนี่ยมีไหมคะ
ในคดีอาจจะเป็นคดีหมินประมาทอีกคดีหนึ่งก็ได้

ทีนี้ท่านค่ะขอกลับมาเรื่องทำร้ายร่างกาย

เอาล่ะเดี๋ยวเรียนค่อยแยกเป็นสองข้อหานะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนที่เป็นอบตจริงถูกไหมคะ

ไม่ได้เป็นนายกอบตใช่ไหมคะ เป็นสมาชิก

อ๋อ ไม่ใช่ของผมนะคุณจอมขวัญ

เข้าใจเข้าใจไม่คือเรียนแค่จะถามว่าเราเราทราบที่มาแล้ว
ว่าเขาเป็นสมาชิกอบต.
อยู่ในพื้นที่ศรีประจันสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ อบตอะไรคะท่าน ครับครับ อืมสงวนสิทธิ์ดีกว่าเนาะอ่าสงวนสิทธิ์นิดหนึ่งแล้วกัน เป็นยังไงนะ อ๋อค่ะค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไร ทีนี้กรณีทำร้ายร่างกาย

ที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยวันนั้น
วันนั้นนะคะที่บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเรียกตำรวจมาอีกสี่คันรถคืนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเอาตัวไปโรงพักเลยเหรอคะสักคน เดียวอะค่ะ ครับผม คืออย่าง นี้คือคืออย่างนี้ฮะเขาเขาเขามีเรื่องเนี่ยตำรวจเขาไปไกล่เกลี่ยข้างใน

เขาไม่คิดว่าจะมีนะครับเขาก็ทำเต็มที่เลย
ส่วนรายละเอียดเราก็ไม่ทิ้งเลยพอเกิดเหตุปุ๊บเราก็ดำเนินการให้เลยครับ
ค่ะภูมิกับแต่ว่าพอเหมือนกับแบบตีกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่เชิงตีนะฮะมันอยู่ดีมันมีเหตุทันทีอย่างนี้
เขาก็ไประงับเหตุอันแรกเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปส่วนสองนะ
จริงเนี่ยเขาแจ้งอันแรกนะครับ
ภูมิกับค่ะแล้วคนที่ลงมือกับผู้เสียหายสี่ห้าคนที่ว่านี้เนี่ย
คืนนั้นได้ไปตรวจแอลกอฮอลแอลกอฮอล์อะไรไหมคะ
คืนนั้นเนี่ยแยกย้ายเลยพอเสร็จเขาก็แยกย้ายไปนะครับ
ส่วนวันนี้เราเอาตัวมามาแล้ว ค่ะ
แอลกอฮอลมีผลต่อคดีทำร้ายร่างกายไหมคะว่าดื่มไม่ดื่ม

กำลังสอบอยู่นะกำลังสอบอยู่นะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย
ตอนนี้เลยเหรอคะ อ่าแล้วมีมีคนที่อ้าง ครับผม
มีคนที่เป็นอบตมาด้วยป่ะคะ
ยังครับส่วนส่วนนี้ผมเอาตัวตำรวจเอาตัวมาคนละส่วนคนละส่วนกันนะครับ
แล้วมีคนที่เป็นน้องชายอบตอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยใช่ไหมคะ
น้องชายอบตไม่ไม่มีนะ

แต่ก็คือโดนหางเลขไปด้วยเนี่ยนะคะคุณมังกรโดนไป
อันนี้คดีหนึ่งที่เขามาร้องเพราะเขาก็กลัว

ทีนี้พอย้อนกลับไปที่สาเหตุ
ที่ทำให้คนสามสิบสี่สิบคนไปที่ร้านสะดวกซื้อที่ว่าเนี่ย
เพราะว่าคนที่เป็นอบตเนี่ยแหละ ไปจะไปเอา เรื่องกับคนที่หมิ่นประมาทลูกสาวเขาดิฉัน เข้าใจถูกใช่ไหมคะ โอ้ไม่ เกี่ยวอื มเขาไปคุยกันนะนี่เขาไปคุยกันแล้วในในในเซเว่นน่ะมันคนละส่วนนะฮะก็ คือตกลงกันก็คุยกันส่วนส่วนหนึ่งไอ้อ้าว
ข้างนอกนี่มันมองหน้ามองตาแล้วก็ก็เนี่ยผมกำลังสอบสวนอยู่เนี่ยว่า
ทำไมอยู่ดีอยู่ดีไปต่อยคนนี้ซึ่งไม่รู้จักกันเลย
ทีนี้คดีหมินประมาทเนี่ยคือเป็นคดีที่เขาแจ้งความเป็นโจทย์เองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เป็นสิทธิของเขานะครับ
ว่าเขาจะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการแล้วแต่ทางทางผู้เสียหายนะครับผม อะแต่ว่าแต่ว่ามีมีสาเหตุนี้แน่ๆ เดี๋ยวไม่ถามรายละเอียด
เจอน้องที่ลงเจชน์ใช่ไหมครับ
ท้องพนักงานเซเว่นครับ

โยงนะยังไม่โยงยังไม่โยงเดี๋ยวเราสอบ
สวนก่อนนะครับ เอ๊ะตกลงคืนนั้นเขาเจอคนที่เขาอยากจะเจอไหมคะ คืนนั้นเขาเจอคนที่เขาอยากจะ คณะ

น้องที่ลงเฟซใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ก็คือคนที่เขาอยากจะเจอเนี่ยเขาเจอใช่ไหมคะ อ๋อได้เจอเหรอคะ เจอครับ เจอเจอเขาเจอเขาก็พูดคุยกันนะฮะ

เป็นสิทธิของน้องเขาละกันว่าเขาจะยังไง
คืออารมณ์ของของคนที่ว่าเสียหายก็มีบ้างน้องผู้หญิง
ต่างครับ อ่าเข้าใจเข้าใจคืออย่างนี้ค่ะภูมิกับค่ะคือเดี๋ยวต้องอธิบายคุณผู้ชมฟังเดี๋ยวจะงงว่าตกลงอะไรเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เขามองว่าเดี๋ยวก่อนค่ะเขาอ่า
เขามีเหตุที่ทำไมถึงไปตามหาคนที่ร้านสะดวกซื้อที่ว่า

แต่ทีนี้คำถามคือว่าตอนเขาได้เจอกัน

โดนทำร้ายไหมลักษณะทำร้ายมันผมว่ามันมันมันไม่ใช่ทำร้ายฮะ
ถ้าสมมุติพอมีอารมณ์แล้วเข้าไปก็สมมติตบอย่างนี้นะสมมุตินะตบหัวทีนึง
สมมติอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้เสียหายว่าว่าเฮ้ยตรงเนี้ยก็ต้องมาดูกันต่อว่า
เขาตกเพราะอะไรอ่าอย่างนี้นะครับ

อันนี้เขาโดนทำอะไรบ้างคะ
ก็มีตบนะใช่ไหมตบทีนึงนะครับอย่างเงี้ยฮะ

ครับผมอันนี้ก็เป็นสิทธิของน้องน้องนะเดี๋ยวให้น้องเขาดำเนินการว่าจะยังไงก็ว่าไป
นอกนอกจากน้องคนนี้แล้วเนี่ยมีใครที่ถูกทำร้ายในวันนั้นอีกไหมคะ
ไม่มีก็มีทหารที่ว่าชกต่อยข้างหน้าอีกคนหนึ่ง อ่าของ
ของคุณมังกรคดีหนึ่งแต่ว่านอกเหนือจากคุณมังกรแล้ว
เด็กคนนี้แล้วคนอื่นเนี่ยมีใครโดนทำร้ายคืนนั้นอีกไหมคะ
ไม่ ว่าจะหนักหรือเบาก็ แล้วแต่ มีไหมคะ อะทีนี้ ค่ะท่านคะทีนี้เรียนถามเป็นความรู้ด้วยนะคะผู้ กำกับคะ คือน้องคนนี้ที่โดนเนี่ยที่บอกว่าโดนตบเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่าแล้วแต่เขาเนี่ยคือ เขาไม่เอาเรื่องก็ได้เหรอคะ ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีไม่มียังไม่มีครับผม ไม่มีครับ ครับ ผม ก็อย่างนี้ครับผู้เสียหายเนี่ยถูกดำเนินคดี
ก็เดี๋ยวถ้าเขาแจ้งความยังไงก็ว่าไปตอนนี้กำลังสอบสวน
อยู่ครับผม เอ๊ะแล้วถ้าจริงๆสมมุตินะคะถ้าสมมุติเกิดแบบคือ แหม่
มันเป็นความผิดส่วนตัวเขาด้วยเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหาย ไม่ไม่เรียนเข้าใจ
คือสิ่งที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นหมินประมาทเรื่องหนึ่งนะคะ
แต่นั่นไม่ได้แปลว่าใครจะบอกว่าคนนั้นทำแล้วไปทำร้ายคนนั้นได้ถูกไหมคะ
แต่ว่าที่ท่านบอกว่าโดนตบหนึ่งทีเนี่ยเกิดจริงถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นอันนี้ตำรวจต้องรอให้คนเสียหาย

ไม่ใช่รัฐเสียหายอย่างเดียวถูกไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เราทำทำงานก่อนตอนนี้
ท่านคะเกิดเหตุตั้งแต่ประมาณสักสี่ห้าทุ่มของวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ย คนที่ที่บอกว่าเป็นอบต.
ซึ่งก็เป็นอบตสมาชิกอบตจริงเนี่ยนะคะ

อืมตอนนี้ผมผมก็ติดต่อให้เขาติดต่อร้อยเวรมาแล้ว
เขาเอาหลักฐานมาแล้วกันว่าว่าอะไรบ้าง

แต่แต่อันนี้หมายถึงคือเขาเป็นเขาเป็นผู้เสียหายใช่ไหมที่ท่านบอก ส่วนส่วนส่วน

ผู้กำกับลงมาดูเองค่ะดิฉันสบายใจตรงนี้แหละค่ะ ไม่ต้องห่วงครับผมทำให้เต็มที่คุณจอมขวัญไม่ต้องกลัว
ไม่มีคุณจอมขวัญมันไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีซับซ้อน

ผมอยู่นี่มาหลายปีแล้วครับไม่ต้องห่วง

ไม่ต้องห่วงครับผมทำอะไรที่เป็นความเดือดร้อนประชาชนครับ

ยังไงยังไงดิฉันไม่อยากคุยกับท่านคดีนี้แล้วนะคะ

ไม่ต้องไม่ต้องห่วงจบแล้วเดี๋ยว
ต้องจบใช่ไหมคะส่วนคดีอื่น

ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงยินดีครับผม
ภูมิกับขอบคุณท่านตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ตกลงไม่มีใครได้อยู่ว่าตกลงน้อง
คนนั้นที่อยู่ในร้านโดนทำร้ายตอนนั้นไม่มีใครเห็นใช่ไหม

แต่รู้เหมือนอย่างที่ตำรวจเล่าให้ดิฉันฟังไหม

เพราะบางทีตำรวจอาจจะแบบคือท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้

หรือคุณได้ยินมาหรือเขาเล่ากันมามีไหม?
ก็มีน้องอีกคนนึงที่เพิ่งออกไปเนี่ยครับ

มีคุณหนึ่งคนมีน้องคนนี้ที่โดนตบหนึ่งคน
แต่ว่าคนนี้เขาต้องพิสูจน์อีกคดีหนึ่งที่เขาถูกกล่าวหาด้วยนะ

ก็เป็น ผมเห็นเป็นพนักงานในนั้นแหละครับ
ก็คนในร้านเหมือนกันใช่โดนอะไรไม่ไม่ผม
ที่เขาโดนผมยังไม่มาใช่แต่พอวันรุ่งขึ้นเขาออกเลย
แล้วมีใครไปถามไหมว่าเกิดอะไร ไม่ครับ
ผมผมมีแต่บอกผมมีแต่ไปคุยกับเขาว่าว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าไม่ไม่เอาไม่พูด ผมไม่อยากมีปัญหา
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
เดี๋ยวคืออย่างนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับสองเรื่องนะคะ
คือว่าเหตุที่ทำให้คนจำนวนมากไป
เพราะว่าก็มีเหตุหมินประมาทกันนะคะ
แล้วอบตก็ไปปกป้องสิทธิ์ของคนในครอบครัวตัวเอง
ก็ไปถามหาแต่จะเป็นเรื่องเข้าใจผิดทำจริงหรืออะไร
อันนี้ต้องพิสูจน์นะคะเพราะมันก็มีการกล่าวหา
ก็ต้องดูว่าแก้ข้อกล่าวหาได้หรือเปล่าเข้าใจผิดกันจริงไหม
แต่เป็นที่มาที่ทำให้อันนี้ไปโดนหางเลขกับเขาด้วย
จังหวะที่เขาไปหาคนอีกคดีหนึ่งของเขา นะคะ ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับทนายเจมส์นะคะ
อันนี้พี่ถามแทนว่าเอ๊ะตกลงเขาต้องปกป้องสิทธิ์อะไรตัวเองยังไงไหม
เป็นชาวบ้านอย่างเราเนี่ยนะต้องทำอะไรบ้าง
แต่ไม่ห่วงนะคะเชื่อว่าภูมิกับเอาอยู่อยู่แล้วล่ะสักครู่ค่ะ
ทนายเจมส์นะคะทนายนิติธรแก้วโตนะคะ
จริงคุณมังกรมีทนายของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่นี่พี่ขออนุญาตคุยแบบเนาะจะได้ได้ความรู้ด้วยกันค่ะ

สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ สวัสดีครับตอนครับ
เจมส์ตอนแรกจะถามคดีของมังกรแต่เมื่อกี้พอฟังผู้กำกับ
ขอถามเรื่องเรื่องหนึ่งค่ะคือเอาล่ะสาเหตุที่เขาไปเนี่ย
ไปเพราะว่าเหมือนกับเขาเขารู้สึกเสียหายจาก
อาจจะมีการหมินประมาทอะไรกันซึ่งต้องไปพิสูจน์นะคะ
แต่คนที่เขาไปตามหาเนี่ยคนนี้เนี่ยนะคะซึ่งจะเป็นคนที่จะต้องโดนเก่าหาเรื่องหมินประมาทเนี่ย
แล้ววันนั้นเท่าที่ฟังข้อมูลจากภูมิกับคือโดนตบไปทีนึง
ครับ คำถามคือ คนนี้ที่โดนตบเนี่ย
เอาเรื่องไม่เอาเรื่องเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเหรอคะ
มันอย่างนี้นะฮะการตบครั้งหนึ่งเนี่ยถือเป็นการทำร้าย
แต่ไม่เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจซึ่งเป็นคดีโลโหโทษ
คดีระหูโทษเนี่ยดูเหมือนโทษมันน้อยนะโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
แต่มันยอมความกันไม่ได้มันเป็นคดีความผิดอาญาแผ่นดิน
คือถ้าคนที่โดนตบเขาไม่แจ้งความเองเนี่ยคือตำรวจต้องต้องทำยังไงต่อคะ
เขาดำเนินการได้นี่สอบสวนได้เลย
คือแล้วถ้าสมมุติน้องคนที่โดนโดนตบนี่นะแล้วบอกว่า
ไม่เอาแล้วเหมือนกับแบบเขาอาจจะไม่อยากมีเรื่องแล้ว
หรือจะกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ตำรวจก็คือหยุดไว้เลยหรือยังไง
ตำรวจก็ยังต้องเดินดำเนินคดีต่อคะ
อันนี้ดำเนินต่อไม่ได้เพราะว่าไม่มีพยานยืนยันไง อ๋อ อ่าอันนี้

เสียของกระบวนการ กฎหมายของไทยเพราะกฎหมายไทยเนี่ยนะฮะต้องเรียนก่อนว่ากระบวนการกฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหา จะต้องมีพยาน อ่า
มีหลักฐาน อ่า ถ้าถ้าเจ้าตัวคนที่โดนตบเขาไม่เอา
เรื่องเนี่ยก็คือคดีจบเลยเหรอคะ เอ่อตำรวจก็จะสั่งไม่ฟ้องไปครับ อ๋อคือมีคดีแหละแต่สั่งไม่ฟ้อง ถูกครับเพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ถ้าเจ้าตัวสมมตินะคะ
ของคุณมังกรค่ะของคุณมังกรเนี่ยในกรณีเรียนขอถามไปที่ประเด็นเนื่องจากมัน
มีประเด็นเรื่องของมีสมาชิกอบตท่านหนึ่งเนี่ย

คือลักษณะแรกเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อเหมือนกับแบบ
ฉุดกระชากคุณออกไปนอ กร้านช็อตหนึ่งใช่ครับใช่
กับอีกช็อตหนึ่งคือออกไปตอนนอกร้านแล้ว

แต่ไม่ใช่คนลงมือแบบชกต่อยฟาดฟันนะ
คืออย่างนี้ก่อนการการที่เขาเนี่ยนะฮะ
ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วอยู่ไปกระฉุดกระชากลากเขานะฮะ

ซึ่งถ้าเกิดมันมีการพูดจาข่มขู่
ทำร้ายนะอะไรอย่างนี้อันนี้จะกลายอาจจะกลายเป็นความผิดต่อเสรีภาพขึ้นมาอีกฐานนึงนะครับ
โทษหนักกว่าโทษหนักกว่าพวกทำร้ายร่างกายพวกนี้
คือยังไงก็เกี่ยวใช่ไหมคะทนายเจมส์ คือต้อง
อย่างที่ผมเรียนนะคนเราเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในตัวเอง
เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ตรงไหนก็ได้ของเขานะครับ
ยกเว้นเขาไปล้ำเส้นของคุณไปอยู่ในบ้านของคุณอะไรพวกนั้น
คุณจะไปไปผลักเขาออกจากบ้านอะไรกันนั้นสิทธิ์ของคุณถูกไหมฮะ
แต่นี่คือเขาอยู่ในสถานที่ซึ่งมันเป็นสถานที่สาธารณสถาน
ต้องบอกก่อนว่าในเซเว่นเนี่ยถือว่าไม่ใช่สถานที่ระโหฐานนะครับ
ใครก็ได้ที่จะเข้าที่ออกใครจะยืนอยู่ตรงไหนก็ได้สิทธิ์เขา
เพราะฉะนั้นคือถ้าจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ได้
เพราะก็มีส่วนใช่ไหมคะ
มันต้องแยกก่อนว่าในส่วนแรกเนี่ยเขาไปดึงตัวออกมา
นี่อาจจะเป็นความผิดต่อเสรีภาพหนึ่งฐานนะครับ
ถ้าใช้แรงฉุดกระชากลากถูอาจจะเป็นการทำร้าย
หรืออาจจะไม่ไม่ถึงเป็นอันตรายแก่กายหรือจะอีกฐานหนึ่งนะครับ
สมมุตินะคะถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้ว
ถ้าเขาไม่ได้แตะตัวของคุณมังกรเลยนะ
แต่ว่าสั่งคนอื่นทำอันนี้อันนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงในในคดีนะคะ
แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้คนที่สั่งอย่างเดียวเนี่ยผิดด้วยไหม
ผิดครับถือเป็นผู้ใช้ครับ ผู้ใช้จ้างวานนะครับ ผิดหมดนะถ้าเกิดว่า มีการสั่งให้กระทำในอ๋อ อ่า
ความผิดที่เป็นความผิดทางกฎหมาย
ทนายเจมส์คดีนี้ไม่ซับซ้อนเนาะใช่ไหมคะไม่ยาก ไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่ไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไร ตอนนี้ต้องรอขั้นตอนนิดนึงเพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดนะครับแล้วทางตำรวจเองเนี่ย
แล้วก็อาจจะแบบมีการสอบสวนที่ผิดพลาดอย่างเงี้ยคดีเสียหายขึ้นมามันจะเป็นประเด็นใหญ่กว่าครับ เป็นเรื่องใหญ่ กว่านะ อ่าเข้าใจค่ะ
ค่ะทนายเจวันนี้รบกวนสั้นๆขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า ครับครับยินดีครับสวัสดี ครับ
มังกรกังวลอะไรไหมก็กังวลสิครับไม่งั้นจะมาร้องสื่อหรอกใช่ไหม
ดิฉันกำลังจะถามว่ามี มีใครข่มขู่ ใช่ ก่อนเข้ารายการนี้เลยครับก่อนเข้ารายการนี้
แล้วคนที่ส่งข้อความมาหาคุณคือคนในคืนนั้นที่เจอกันหรือเปล่า ไม่
ไม่เห็นนะครับไม่ใช่แต่อยู่ในพื้นที่สุพรรณเพราะเขาใช้เฟซจริง
แล้วแล้วเขาจะเขาจะมาอะไรกับคุณเรื่องอะไรคะ นั่นสิครับ
แล้วเขาอ้างตัวไหมว่าเขารู้จักกับคนนั้นคนนี้อะไรที่มีเรื่องกันมัน
ไม่ครับไม่เขาไม่ตอบผมถามเขาไม่ตอบ
แล้วมีกลุ่มคนในคืนวันนั้นเนี่ยติดต่อมาหาบ้างไหม

ยังไม่โดนแบบเหมือนกับกลับมาเฮ้ยอย่าอย่าไปร้องสื่อให้เรื่องเงียบไปไม่ต้อง

มีแค่คนไหนไม่รู้แต่ ว่าท้าต่อยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่
ใช่ครับแบบว่าอยากเจอผมจังเลย

ไม่ครับผมไม่ได้อยู่สุพรรณ ผมผมเพิ่งมาอยู่เอง อ่า
ใช่ครับ เพราะจริงเป็นคนที่
ผมทำงานสามจังหวัดไงครับ ก็คือจะไปไปมามา อ่า อ๋อ

สุพรรณนี่แหละครับแต่แต่คือไปอยู่นั้นตั้งแต่ อายุยี่สิบแหละ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เปรี้ยวหาใครเลยนะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ

อย่างนี้ค่ะยังไงเท่าที่ฟังภูมิกับแล้ว
ถ้ามันมีอะไรที่แบบแหมมันติดขัดเดี๋ยวเราคงได้คุยกันอีก

แต่ว่าขอบคุณที่มาเล่าเรื่องให้ฟังขอบคุณนะคะคุณแมน